ได้ของพูดเลยก็ได้ใช่ไหม ไปเลยไหม อะ แก้วกาดทำไม ไปค่ะ อะพี่เตย

คือคือก็เป็นพรีเวดดิ้งที่

แล้วเดี๋ยวเอ่ออีกอาทิตย์หน้าจะมีที่
ที่เป็นภาพที่อาจจะ
อีกสไตล์หนึ่งที่ภูเก็ตค่ะ

เราก็กลับไปถ่ายที่บ้านเกิดเราด้วย
เป็นสไตล์ ออกก็จะ เออเกือบ ว่ายน้ำเลยไหม
เกือบแน่นอนก็ได้ได้ช่างภาพพี่จอร์จธดาวริศถ่ายให้ค่ะ

แกมีหุ่นที่เซ็กซี่กว่านี้ พยายามอยู่ ปั้นหุ่นอยู่ คือตอนนี้ยังไง ปั้นหุ่นอยู่

ต่อยมวยเสร็จก็ไม่ค่อยได้ฟิตเนสเท่าไหร่
ก็คือห่างจากเข้ายิมไปนานก็อยากให้ให้กลับมาให้แบบล่ำขึ้นนิดนึง
อะไรอย่างนี้เนาะ อืม อืมแล้วอย่างเมื่อวานที่ถอดไปโอเคไหมรูปที่ปล่อยออกมา
คือตัวใบเตยเราเฉยมากเรายังรู้สึกว่าผอมจังเลย
แต่เออภาพออกมาแล้วก็โอเคดูดูภาพก็ทำให้นางดูหล่อกว่าปกติ
ค่ะ แต่ว่าเป็นธีมแบบอันนี้นะแน่นอก แน่นอก

คืออันที่ปล่อยมาเนี่ยคือส่วนน้อยมากเลย

มาก อืมมันยากไหมกับการที่คนคาดหวังว่าสำหรับใบเตยมันต้องไม่เหมือนคนอื่น
คือเอาจริงๆอะ ไม่ยากเลยนะคะ เราก็ชัดเจนอยู่แล้วในจุดนี้
แต่ว่าใบเตยก็พยายามเอาจริงๆนะวันนี้เราก็อยากให้คนที่ที่เห็นงานเรามา
งานเราเนี่ยประทับใจมีความสุขกับเราทั้งสองคนมากที่สุด
อย่างที่บอกไปก็ ก็คิดว่าคงจะ happy แหละ
แค่เห็นชุดแน่นอกคือคือมีคนถามมาเยอะว่าอะไรคือไฮไลท์ของงาน
ที่เราเกิดมาจากตรงนี้ มันจะมีแซ่บและเซ็กซี่มากกว่านี้
โอ้ยมีมากกว่านี้แน่นอน แต่ว่าแต่ว่าเป็นรูปมากกว่านี้เนี่ย อืม
คืออาจจะได้ใช้ในการติดในในภาพงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือแล้วแต่ว่าว่าจะใช้ในส่วนไหนเนาะ
ในส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเห็นบอกว่าสิบล้านอัพ
ค่ะก็ เต็มที่คือเราก่อนแต่งเนี่ย
จะบอกว่าตอนที่ตกลงแต่งหาโรงแรมอะไรเนี่ย

ลืม ถ้าย้อนกลับไปได้ก็คือ
อาจจะเชิญแค่สื่อมวลชนเท่านั้น
คือค่ะ แต่เราก็โอเคเมื่อยืนหยัดตรงนี้แล้วว่า
ครั้งหนึ่งในชีวิตคือบ่าวสาวทุกคนแหละ
ทุกคู่ไปแต่ว่าก็จะใช้คำนี้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ
ก็หมดตัวค่ะ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าเจ้าบ่าวอาจจะหมดตัวได้

คือไม่หรอกใบเตยอะจะบอกว่าเอาจริงๆแล้วอะมันมันรวมกันหลายๆส่วนนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าส่วนเดียวคือ
แล้วก็คืออันเนี้ยก็คือเป็นส่วนที่เจ้าบ่าวต้องเสียด้วย
คือเราไม่ได้เราไม่ได้เสียอะไรนะคะ
เราบ่นแทนเจ้าบ่าว เพราะว่า
เพราะว่าเพราะว่าคือเราเราไม่นึกว่า
มากๆคือแขกเราเกิน หนึ่งพัน อยู่แล้วแหละ
หลักๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็เกินหมด
ทุกอย่างค่าใช้จ่ายบวกตามตามทุกคนที่ไปหมด
ใช่ค่ะ มันก็เลยแบบเยอะมาก
เราตั้งใจทำมันอย่างดีมากๆอะค่ะโดยที่ไม่ได้นึกหรอกว่าเท่าไหร่

จะมีการรีวิวอย่างคับคั่ง

แล้วพี่พี่สื่อ เออ เอาอย่างนี้ถ้าไม่จ่ายสิบล้านแล้วสินสอดมันจะไม่ต้อง
สินสอดเนี่ยก็อยากให้พี่ๆรอดูวันนั้นนะคะ ว่าเงินจะตั้งประมาณเท่าไหร่เรา
เราก็คาดหวังมากๆเหมือนกัน

ณวันนี้พอเรามามาจัดงานแล้วเนี่ย
เราอะเอ็นดูเจ้าบ่าวมากเลยนะคะ
แม้แต่อาจจะไม่ได้ช่วยออกเงินแต่ก็จะเป็นกำลังใจให้เสมออะไรอย่างนี้
ออกเองทุกบาททุกสตางค์เลย ทุก
ทุกสตางค์ค่ะพิธีเช้าพิธีเย็นทุกอย่างทั้งหมด
ชุดเจ้าสาวกี่ชุดคะ สรุปแล้วหรือยังว่าเราจะเอากี่ชุด
คือตอนนี้คร่าวๆนะคะเจ็ดชุด หมายถึงว่าทั้งวันนะพี่ ๆทั้งเช้าทั้งเย็น โอ้ แจกแจงค่ะ
ค่ะทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งพิธีหมั้นคือในพิธีเช้าเนี่ยมันก็จะมีหลายพิธีใช่ค่ะ
แต่แต่ใบเตยจะไปหนักทางพิธีเย็นแหละตั้งแต่เจอพี่ๆสื่อมวลชนทั้งหมด
หลังจากนั้นคือจะเปลี่ยนไม่หยุดเลย
พิธีเช้าก็จะเป็นเอ่อพิธีสงฆ์นะคะตักทำบุญตักบาตรใบเตยเป็นพิธีไทยทั้งหมดค่ะ
แล้วก็รดน้ำสังค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แต่ว่าแต่ว่าก่อนก่อนก่อนวันวันมั่นวันแต่งเนี่ย

ชุดแล้วตอนนี้ค่ะ ค่ะ ซึ่งอ๋อรีวิวหมดทุกอันเลยค่ะ อ๋อ ชุดชุดแต่งงานนี่รีวิวด้วยไหมชุดแต่งงานรีวิวไหม
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ทุกร้านคือคือคือใช่คือที่เราต้องต้องเอ่อพร้อมทำแบบนี้
เพราะว่าเรามีเรามีแบรนด์ที่สนับสนุนเราเยอะมาก อันนี้ต้องขอบคุณผ่านผ่านสื่อในวันนี้ไปก่อนเลย
ใบเตยก็พยายามแจกแจงให้ทั้งหมดช่างหน้าช่างผม
คือช่างแค่ช่างเพื่อนเจ้าสาวคุณพ่อคุณแม่ก็ตอนนี้สิบคู่แล้วค่ะ
อืม เตยคิดว่างานแต่งเรานี่จะทะลุ
อันนี้ก็คือ น่าจะไม่ถึงขนาดนั้น
ก็ไม่หรอกค่ะเราอยากให้มันแบบ
เต็มที่ที่สุดเนาะเอาที่มีความสุขที่งาน
งานตามเป็นที่เราวาดฝัน

เรามองดราม่าไว้ไหมคะพี่เตย
คือพี่จะบอกว่าดราม่าเนี่ยนะมีตั้งแต่วันคุกเข่า
มีตั้งแต่มาคุกเข่าแล้วตอนนี้ก็มีมาก
ตอนนี้ก็มีอยู่มากเลย ความดราม่าที่แบบว่า
คืองานแต่งงานมันสนุกตรงนี้นะหนูว่ามันเป็นเสน่ห์

จริง ๆ อันเนี้ยคือเจอมากับตัวเองมันคืองานวัดใจคน
มันก็จะมีแบบว่า คือหลักๆเลยตอนนี้
ญาติฝั่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยดราม่าเรื่องแรกคือ

ลูกแม่ต้องรีบตัดกับร้านนู่นร้านนี่แล้วอะ

ค่ะก็ก็จะมีความเกิดขึ้นน้อยอกน้อยใจชวน
คือมีแน่นอนอันนี้เตรียมเตรียมรับสภาพ
เพราะตอนนี้ก็รับมาเยอะมากๆแล้วเอาจริงๆแล้ว
แล้วก็คือแต่ว่าก็อยากจะบอกเลยว่า
เอาจริงแล้วอะใบเตยไม่ได้ไม่ได้การแต่งงานครั้งเนี้ย
ไม่มีเจตนาเขาเรียกว่า
ที่จะหวังอะไรเลยนอกจากความสุข
ของทุกคนที่มาในงานความสุขของบ่าวสาว
มันคือวันของหนูกับพี่แมน เราอยากให้ทุกคนเนี่ย

มีความสุขกับเราสองคนเท่านั้นเลย
ใช่ค่ะมามาดูความสวยงามในงาน
มาฟังเพลงที่เพราะๆจากนักร้องทั้งหมด

มาดูตัวอย่างงานแต่งแล้วกันที่ที่แบบ
ถ้าใครชอบสิ่งที่เราทำทั้งหมดอะไรอย่างนี้
ก็ดูได้จากจากเคสงานเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยากให้แฮปปี้กับตรงนี้มากกว่าเรื่องอื่นเนี่ย
ไม่อยากให้ให้คิดดราม่าใดทั้งสิ้น
จากงานแต่งงานครั้งนี้ เพราะว่า
ใบเตยกับพี่แมนอะอย่างที่บอกว่าเราอะ
เราเต็มที่เราทุ่มทุนแล้วก็เราอยากให้ทุกคน